ดูเรื่องราวประเพณีโบราณอย่างบุญบ้างไฟ
ส่วนใหญ่ต้องไปที่อีสานถูกไหม
แต่ที่นี่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์เขาก็จัดงานแบบนี้เหมือนกันนะครับ
นี่เลยไปที่วัดหนองแจงตำบลหนองแจงอำเภอบึงสามพันธุ์จังหวัดเพชรชบูรณ์
เพชรบูรณ์จริงนะที่นี่เขาจัดงานส่งเสริมประเพณีบุญบ้างไฟ
วัดหนองแจงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ขึ้นครับ
เพื่ออะไรรู้ไหมเป็นการอนุรักษ์แล้วก็ให้ประชาชนตระหนัก
ถึงความสำคัญและคุณค่าของประเพณีท้องถิ่นนะครับ
ภายในงานก็มีทั้งการตั้งขบวนแห่บ้างไฟขบวนเสริงบ้างไฟ
สนุกสนานเฮฮาแล้วก็เป็นขบวนที่สวยงามตามท้องเรื่องที่เห็น
เงาะป่าก็มาโอ้โห นี่แหละครับทำอะไรคะเงาะ นี่ดูดูคนนี้ดูคนนี้
ถ้าผมไม่แดงเสื้อไม่แดงไม่มีแรงเต้น
ใช่ โอ้นี่แหละครับเป็นการละเล่นพื้นบ้านแบบวิถีไทยนะ
เรื่องของบ้างไฟเนี่ยคือการจุดบ้างไฟเป็นการบูชาของแต่ละหมู่บ้าน
ก็เป็นไฮไลท์สำคัญของงานนี้ที่สร้างสีสันให้งานนี้

หวาน หวานแหบกดิฉันก็มีสุ่มลอยเหมือนกันนะ

สำหรับประเพณีบุญบ้างไฟวัดหนองแจงเนี่ยนะ
ก็นับว่าเป็นประเพณีประจำท้องถิ่นนะ
เขาบอกว่าถือปฏิบัติมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด
จนถึงปัจจุบันนี่แหละรวมระยะเวลายาวนานกว่าห้าสิบปี
ซึ่งประเพณีนี้เนี่ยครับมาจากการที่ชาวบ้านตำบลหนองแจง
ส่วนใหญ่เนี่ยอบพยพมาจากหลายจังหวัดในภาคอีสาน

แล้วมาตั้งรกรากถิ่นฐานที่ตำบลหนองแจง
จึงได้นำประเพณีวัฒนธรรมต่างมาปฏิบัติร่วมด้วย
อย่างที่บอกไงส่วนใหญ่บุญบ้างไฟเขาจะไปจัดกันอยู่แถวภาคอีสาน

แต่เนี่ยพอมาที่เพชรบูรณ์เนี่ยนะครับเขาก็มีงานแบบนี้ด้วยเหมือนกัน
ก็จะจัดในช่วงเดือนพฤษภาคมของทุกปีนะครับ
ก็มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า งานบุญเดือนหก
ตามความเชื่อของตำนานพื้นบ้านเรื่องผาแดงนางไอที่เป็นการบูชาพญาแถน
โดยใช้พญานาคนี่แหละครับเป็นสื่อขอพรให้ฝนเนี่ยนะตกต้องตามฤดูกาลนั่นเองครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งประเพณีแล้วก็เป็นงานที่สืบสารถึงวัฒนธรรมพื้นบ้านในแต่ละจังหวัด
มานำเสนอกันแบบนี้ ใช่ก็คือคนในพื้นที่นี้อพยพมาจากทางอีสานกันเยอะ ใช่
ก็เลยยังคงมีการจัดกันอยู่นะก็เป็นชุมชนน่ารักนะคะที่มีการอนุรักษ์
แล้วก็เรียกได้ว่าใส่ใจในเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีแบบโบราณกันอยู่